ดูเหตุที่นครราชศรีมาบ้าง มีคนร้ายเนี่ยก่อเหตุไปงัดกุฏิเจ้าอาวาสวัด แล้วคือไม่ได้งัดครั้งเดียว
งัดแล้วงัดอีกรวมแล้วเนี่ยสามครั้งเจ้าวาดพูดไม่ออกบอกไม่ถูกพูดได้แค่เพียงว่าถ้าทำแล้วสบายใจก็ทำไป นะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่พระครูปริยสิทธานุการ เจ้าวาดวัดสว่างวนารามตำบลเสริงสางอำเภอเสริงสางที่จังหวัดนครราชสีมาพร้อมพระลูกวัด
นำผู้สื่อข่าวไปดูเองเลยค่ะเนี่ยร่องรอยถูกโจรบุกงัดกุฏิ
เข้าไปขโมยย่ามเจ้าวาดวัดในกุฏิและนำไปทิ้งในห้องน้ำข้างวัดนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณตีห้าถึงช่วงสายๆของเมื่อวานค่ะ
เป็นช่วงที่ท่านลงมาทำวัดเช้าและหลังจากทำวัดเช้าก็มีกิจนิมนต์อีก
ขณะที่มาทำวัดเช้าไปรับกิจนิมนต์ก็เลยไม่ได้นำย่ามเนี่ยติดตัวมา
ทีนี้พอกลับมาจากกิจนิมนต์เอามาดูประตูหน้ากุฏิค่ะ
มีของแข็งเนี่ยกระแทกกุญแจนะคะจนสายคล้องกุญแจหลุดประตูก็เปิดออกได้
หลังจากนั้นท่านเจ้าอาวาสก็เลยประสานตำรวจมาตรวจสอบเก็บหลักฐานสอบถามพยาน
ติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
โดยเจ้าอาวาสวัดสว่างวนารามบอกว่าเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรก
มันสามครั้งแล้วนะที่คนร้ายเข้ามาขโมยทรัพย์สินในกุฏิ
มูลค่าทรัพย์สินที่ศูนย์หายรวมสามครั้งไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนนะคะ
หลังจากนี้ต้องเร่งติดกล้องวงจรปิดไว้เป็นหลักฐานจะได้ง่ายต่อการติดตามตัว
เพราะว่ารักษณะก่อเหตุแบบนี้ท่านว่าคนเดิมแน่ๆสามครั้งแล้วนะคะ
เพราะว่ารู้จักกุฏิเจ้าวาดดีว่ากุฏิไหนและรู้เส้นทางเข้าออกวัดอย่างดีด้วย
เจ้าวาดก็เลยทิ้งท้ายบอกว่าถ้าโจรอยากได้อีกก็มาเอาอีกจะเตรียมไว้ให้
ถ้าลักขโมยของพระแล้วมีความสุขก็ทำไปนะคะฟังเสียงของเจ้าอาวาสหน่อยค่ะ
กล้องก็ว่าจะติดก็ไม่ได้ติดสักทีจนมันมาเอาอีกครั้งที่สองที่สาม
ก็เรื่องของมัน อ่ามันอยากได้ก็ให้มันไป
แต่มันอยากได้อีกก็ให้มันมาเอาอีก

มันได้ไปแล้วมันมีความสุขก็ ให้มันทำต่อไป
เจ้าอาวาสเขาพูดประชด ไม่ต้องทำตามนะคะ
โจรคนเดิมไม่ต้องมาแล้วนะไม่งั้นโดนจับแน่นะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งล่าตัวอยู่นะ พระอาจารย์สรรพระลูกวัดค่ะ
ก็พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่เกิดเหตุนะคะที่ได้นำย่ามของเจ้าอาวาสมาทิ้งไว้ในห้องน้ำข้างวัดเนี่ย
อาจารย์สรรบอกว่าน่าจะเป็นคนมีประสบการณ์เป็นโจรมืออาชีพแน่
เพราะว่าทิ้งร่องรอยน้อยมากขณะก่อเหตุเงียบเชียบไม่มีเสียงดัง
ไม่มีพระลูกวัดได้ยินอะไรผิดปกติเลยค่ะแน่นอนว่าหลังจากนี้วัดตรวจตราเข้มงวดมากขึ้นแน่นอนนะคะ
คุณตำรวจอย่าให้มีครั้งที่สี่เลยนะคะ จับโจรให้ท่านหน่อย อ่าค่ะ